แม่แต่ปรับอารมณ์เลย

เขาไม่ได้ตั้งใจจะยิงแค่สี่นะ

พาไปจุดหนึ่งโอเคผ่านไป

ทำไม่ได้คนไปรอกันเพียบ
อย่าเอาไม่อยู่เอาให้อยู่นั่นน่ะจับให้อยู่นะ
มึงเป็นอะไร มึงฆ่าน้องกูทำไม พี่ให้อภัยเขาไหม ไม่ให้ มันต้องตาย มึงฆ่าน้องกูทำไม มันต้องตาย

นายประสิทธิ์ผู้ทองสุกหรือว่าเสียแดง

โกรธแค้นมากนะนัด
รวมตัวกันมาหลายสิบคนแล้วมารอดูหน้าผู้ต้องหา
ขณะที่เจ้าหน้าที่พาตัวนายประสิทธิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จนเจ้าหน้าที่ต้องรีบพานายประสิทธิ์ขึ้นรถกลับไปที่โรงพัก

ในจุดที่ก่อเหตุยิงนายธีรชาติเนี่ย

เพราะว่ากลัวว่าจะถูกชาวบ้านรุมประชาธรรม
คือจุดนี้เป็นจุดที่นายประสิทธิ์นะครับขับรถฟอร์จูเนอร์
เข้ามายิงนายธีรชาติที่กำลังตัดต้นลำไยอยู่

นายประสิทธิ์เดินลงจากรถตรงไปหานายธีรชาติ

จากนั้นญาติของนายธีรชาติก็วิ่งกรีดร้องออกมาดูด้วยความตกใจ
ย้อนไปดูนี่นี่ฮะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
พอยิงเสร็จแล้วก็กลับมาขึ้นฟอร์จูเนอร์ขับออกไป
โอ้โหแล้วบนฟอร์จูเนอร์นะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อ
คดีนี้นายประสิทธิ์นะครับหรือว่าเสียแดงอายุสี่สิบแปดปี
ยิงสี่ศพใช่ไหมที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี
รายแรกเนี่ยอดีตภรรยาก็คือนางวันเพ็ญประสานเวท
ส่วนรายที่สอง คือรายแรกเนี่ยที่ยิงนะยิงหน้าตลาด
คนที่สองนางสาวอรยาเชื้อเจริญเนี่ยที่เป็นลูกสาวของนางวันเพ็ญเนี่ย
แล้วมีศักดิ์เป็นลูกเลี้ยงของนายประสิทธิ์ยิงยิงที่ไหนรู้ไหม ยิงบนรถฟอร์จูเนอร์ คันของผู้ตายคนแรกใช่ไหมคะ นี่แหละ บนรถที่เขาขับไปเนี่ยปุ้ย เอาศพ เอาศพไปด้วยเนี่ย
ยิงศพอื่นต่อไปด้วยอะ ใจเขา โหดร้ายที่สุด
นี่แหละครับนายประสิทธิ์นะครับผู้ต้องหาเนี่ยเปิดเผยว่าปมสังหารเนี่ย
ที่ทำแบบนี้มาจากความคับแค้นใจครับแค้นใจใครยังไงบ้าง
นางวันเพ็ญไม่ยอมคืนเงินเขาสองแสนบาท
ที่ตกลงกันไว้ก่อนเลิกรากันไปจนเขาบอกเขาไม่มีข้าวกิน
แล้วก็ยังถูกลูกเลี้ยงเนี่ยคูว่าถ้าอยากได้คืนไปฟ้องเอา
คือลูกเลี้ยงพูดบอกว่ากูมีพ่อเป็นตำรวจ
นายประสิทธิ์เลยลงมือยิงทั้งสองคนเลยครับ

ส่วนรายที่สามครับนายธีรชาตินะครับ
เขาบุกไปยิงเพราะว่าแค้นที่หลอกให้พ่อแม่เขาไปกู้เงินแล้วโกงหนี้

ส่วนลายที่สี่นายบุญร่วมเขาอ้างว่า
เขายิงเพราะโมโหที่หลอกขายปืนปลอมให้เขา
แล้วพอบุญร่วมเอาปืนจุดสามแปดมาสลับเปลี่ยนให้
เขาก็เลยเอาจุดสามแปดนี่แหละยิงทุกคนฮะ

นี่แหละครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกคนนึงนะครับ

เกือบจะเป็นรายที่ห้าคือลูกเขย
ก็คือแฟนของนางสาวอรยานั่นแหละ

คือตั้งใจจะไปยิงทิ้งเป็นลายที่ห้านะ

ใช่เพราะโกรธแค้นที่ไปด่าบนโรงพัก
แต่ไม่ทันได้ยิงนะฮะ
เอาลองฟังผู้ต้องหาหน่อย
ไอ้คนนี้คือตอนไปที่โรงพักมันทำท่ากา

ไม่ก่อนที่เราจะถูกจับใช่ไหม

ตอนนั้นถ้าเจอเขาอีกศพนึงคิดว่า

คือมันทำผมก่อนอย่างนั้นคนที่บริสุทธิ์ผมไม่เคยทำใครผมว่าพวกที่ผมทำมัน

คนที่ผมไปทำทำผมก่อนทั้งนั้น

นี่แหละครับเขายังรู้สึกว่าเขาทำไม่ผิด
คือสิ่งที่เขาทำถูกต้องแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เพราะว่าโดนแจ้งข้อหาไปฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และก็กฎหมายอาวุธปืนด้วย
แล้วเดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับ
เบื้องต้นก็นะฮะสั่งการให้พนักงานสอบสวนคัดค้าน
การประกันตัวเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีครับ